ส่วนบรรยากาศงานศพของสารวัตรสิว
หรือว่าพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศเนี่ยคือมีแต่น้ำตาเลย
เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นสารวัตรน้ำดีด้วย

มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากนี่ค่ะ
ที่สาราสิบเอ็ดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ
เป็นสถานที่จัดงานพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของสารวัตรสิว
เพื่อนตำรวจมากันเยอะมากนะคะมาร่วมอาลัยแน่นสาราเลย
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนรักษา
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงในฐานะผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวเนี่ย
ก็ มาพร้อม กับตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่อีกหลายนายนะคะ ต้องการสืบสวนข้อเท็จจริงแต่ต้องนำเรียนก่อนว่า
หลังสวดพระอภิษฐรรมศพเสร็จสิ้นค่ะพลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกว่า
สำหรับกรณีที่มีการสั่งย้ายตำรวจที่ไปร่วมงาน
ที่ว่ามีตำรวจในสังกัดตำรวจทางหลวงด้วยเนี่ยเรื่องนี้ทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าสังคมตั้งคำถามใช่ไหมคะว่าทำไมไม่จับคนร้าย
ทำไมไม่ช่วยกันดูแลเรื่องพยานหลักฐานเรื่องนั้นเรื่องนี้
เขาบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่า
ต้องการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตก่อนเป็นอันดับแรก
แต่คนก็ถามอีกแหละ ยี่สิบห้า คนดูคนเจ็บกับคนเสียชีวิตหมดเลยเหรอ?
เพราะว่าภูมิกับการสอนอพญาไทที่ไปร่วมงานเลี้ยงบ้านกำนันนกอะ
เขาบอกเขาเป็นคนพาสารวัสสิวเนี่ยไปโรงพยาบาล

เหลือยังเหลือยังยี่สิบกว่า ใช่
เพราะว่าภูมิกับการสอนอพญาไทเขาไปกับลูกน้องเขาอีกคนนึงที่เป็นคนขับรถ
หรือว่า๒๕คนก็คือมาช่วยกันปั๊มหัวใจสารวัตรสิวแล้วก็ดูคนเจ็บอย่างนั้นหรือเปล่า
พันตำรวจโทวสินเนี่ยแบบนั้นไหม

กำนันนกเนี่ยอยากจะขอโยกย้ายหลานตัวเอง
ซึ่งไม่มีการตกลงหรือเซ็นคำสั่งแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องการทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างขั้นตอนการสืบสวนค่ะ
ขอยืนยันตรงนี้ว่าในงานเลี้ยง
จากการสอบถามตำรวจทุกนาย
ไม่มีการพูดคุยหรือเจรจากันเรื่องสวย
แต่เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจมีบารมีที่ทุกคนยอมมาตลอด
แต่พอครั้งนี้ไม่ยอมเลยเกิดเป็นอารมณ์ขึ้น
ไม่มียังไม่มีการเซ็นทั้งนั้นวันนั้นตกลงกันไม่ได้

เป็นการตกลงก่อนหน้านั้นไหมคะพี่เต๋า ขอ
ขอในวันนั้นนะครับขอในวันนั้นแล้วก็ไม่จบ
เพราะว่า ผู้ตายเนี่ย
บอกว่ามันเป็นขั้นตอนวิธีการ
แล้วก็ให้มันถึงวาระอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เท่านั้นเองแล้วก็มีอารมณ์ว่าขอไม่ได้
เคยทำอะไรคนอื่นยอมหมด
วันนี้คนขอไม่ได้ก็มีอารมณ์นะครับ
แล้วก็มีเรื่องของการกินเหล้า ปะทะคารมกันนะครับ
ใครนึกว่าใครแพ้ใครชนะ แล้วก็เกิดอารมณ์ตามมา
จริงเรื่องพวกนี้มันมีการขอโทษขออภัยกันแล้วมันก็น่าจะจบ
แล้วมันก็เกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องสวยมาเกี่ยวข้อง
มีแต่เรื่องบนโต๊ะอยู่สองเรื่องเท่านั้น พลตำรวจตรีจรูญเกียรติก็บอกว่าหลังเกิดการสูญเสียครั้งนี้ก็พยายามจะสร้างขวัญกำลังใจในหมู่ตำรวจ ซึ่งครอบครัวตำรวจน้ำดีเนี่ยเขาก็เสียกำลังใจกันหมดอะค่ะ ยืนยันว่าตำรวจนั้นมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ก็ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยเดินไป ตอนรดน้ำศพอะค่ะ มีการลูบที่ศีรครับ ษะ ของร่างสารวัตรสิวด้วยแล้วบอกว่าจะทวงคืนอืม
ความยุติธรรมให้กับครอบครัวให้ได้ค่ะ
ผมยืนยันตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็เอามือลูบหัวคนตายนะผมบอกว่า
ผมจะคืนความเป็นธรรมให้เขาแล้วก็จะคืนความเป็นธรรมให้ครอบครัวเขา
วันนี้ การทำงานของเราก็ มันอาจจะเสี่ยงภัยไปครั้งที่สอง
หรืออาจจะมีศพตำรวจครั้งที่สองแต่แต่เราไม่ยอมให้คนที่กระทำผิดเนี่ย ลอยนวลนะครับ
แล้วก็ใครทำตำรวจเนี่ย มันก็ต้องได้รับการตอบแทนอย่างสองสาม
ใครทำตำรวจต้องได้รับการตอบแทนอย่างสะสมโอ้โหพูดประโยคนี้มาคนนึกถึงหลายคดีนะคะ
สามสิวท่านก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ
ขวบมั้งคะน้องอะ คือถ้าท่านจะถ้าท่านจะ ไปไปไล่ดูเนี่ย
ว่าก็ต้องไปไล่ดูตั้งแต่ต้นทางด้วยนะแล้วจะทำยังไงไม่ให้มันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีก
เพราะว่าท่านบอกว่าก็เนื่องจากคนก่อเหตุ
จะเป็นหนองท่าผาที่เป็นลูกน้องของตัวของกำนันกำนันนก
ไม่พอใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเคยขอได้แล้วไม่ได้อะไรอย่างนี้
ทำไมเขาถึงต้องขอแล้วได้ ทำไมกล้าด้วย
ใช่ไหมเพราะอะไรทำไมถึงเบ่งบานบารมีได้ขนาดนี้
ต่อหน้าตำรวจระดับผู้อำกับด้วยนะที่นั่งอยู่ในงานวันนั้นน่ะ
เลี้ยงทุกเดือนตำรวจต้องมาทุกเดือนมาเป็นยี่สิบนายสามสิบนาย
จะอยู่จังหวัดไหนก็ต้องขับรถไปอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วผู้บังคับบัญชาระดับสูงนี่ไม่รู้เลยเหรอว่า
โอ้โหลูกน้องเนี่ยทุกเดือนเนี่ยต้องไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่บ้านของ กำนัน
อย่างเงี้ย ไปแล้วจะ ไปแค่ถามสารทุกข์สุขดิบเหรอ
หรือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยไปกินข้าวกันทุกเดือน

สิบโมงเช้า มาสอบนะครับ สอบเองเลย
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับในส่วนของหน่องท่าผามือยิงนะฮะ
มือปืนที่ถูกวิสามันเมื่อช่วงเช้ามืด
ก็เพื่อมาตรวจสอบตามขั้นตอนนะครับ
ทางญาติญาติบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับหลังจากที่ถูกวิสามัน
กู้ภัยกับญาติก็นำร่างหนองท่าผา มาที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ญาติบอกว่าเป็นญาติที่อยู่รั้วบ้านเดียวกันกับหน่องนะฮะ
ก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแต่ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน
เจอกันก็ทักทายตามปกติเท่าที่เห็นเขาก็ดูเป็นคนดี
ก็เลยไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรยังไงขึ้น
ของนองท่าผาไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยก็บอกว่าไม่ติดใจเหมือนกัน

แต่ว่าเมียของหนองท่าผา ก็บอกกับนักข่าวแล้วว่า
สามีเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรกับสารวัตรสิว

ไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีความบาดหมางอะไรกันก่อน
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อว่าสามีเนี่ยจะไปยิงเอง

อยู่ดีก็โมโหแทนนายแล้วไปยิงเขาอะไรอย่างนี้
คือไม่น่าก่อเหตุด้วยความตั้งใจของตัวเองว่าอย่างนั้น
เหมือนกับเธอจะพูดเป็นในว่ามันต้องมีการได้รับสัญญาณอะไรยังไงมาให้ยิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้พูดอย่างนี้นะเธอแค่บอกว่าไม่เชื่อว่าสามีเนี่ยอยู่ดีจะไปยิงเอง
นี่ฮะญาติญาติก็ไม่ติดใจนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าพรุ่งนี้จะรับศพได้นะครับซึ่งญาติบอกว่าจะนำศพของหน่องท่าผา ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ